สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามในช่วงเย็นวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
อยู่กับผมแล้วก็คุณโบ้เกริกชัยคุณโทนะครับ
เราพูดถึงเรื่องของทีมชาติกันหน่อยเพราะว่าทีมชาติในชุดที่สอง
มารายงานตัวกันแล้วเดี๋ยวคงจะมีการฝึกซ้อมในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
แต่มันมีข่าวล่าสุดอย่างนี้ครับคุณเกือกชัยคืออาการบาดเจ็บ
นอกเหนือจากชนะทิพย์ที่ถอนตัวไปแล้วเนี่ยสุภโชคสารชาติเนี่ยนะครับ
ก็ต้องดูอาการเหมือนกันว่าจะฟิตสมบูรณ์ในเกมสำคัญวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้หรือเปล่า
เจอยูเออี ครับ อ่าเดี๋ยวติดตามมานะครับ
ครับก็เมื่อวานนี้นะครับนักฟุตบอลทีมชาติไทย
วันนี้ก็จะมีชุดที่สองเหมือนกันนะครับ
ที่จะตามมาสมทบนะครับ
ในช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับ
ก็มีห้าคนที่จะเดินทาง
เข้ามาสมทบนะครับดูกันตามภาพเลยนะครับ
นะครับเอกณิตปัญญาพิธีวัฒนสุจิตธรรมกุล

ครับชานันป้อมบุภาเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับ
ก็โดยวันนี้นะครับทัพนักเตะทีมชาติไทยก็จะลงฝึกซ้อมที่สนามบีจีปฐุมยูไนเต็ด

ก็วันนี้เองเนี่ยอากิระนิชิโนกุญซือทีมชาติไทยเองจะให้สื่อมวลชนเนี่ยเก็บภาพ สิบห้า นาที
เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการซ้อมแท็กติกกันนะครับ
ก็ซ้อมปิดวันแรกไม่ให้สื่อเก็บวันนี้ได้ดูต่อเนื่องนะครับ
แต่เห็นทูชนะนันนี้ไม่มีไม่มีชื่อในชุดแรกที่ประกาศมา
ก็เดี๋ยวไม่แน่นะครับตอนแรกเขาบอกเหมือนกันนะครับว่า
อาจจะเรียกมาแทนเจชนะทิพย์อาจจะเน้นไปที่รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยประเมินแล้วไม่แน่อาจจะใส่แนวลุกตำแหน่งกองหน้าเพิ่มเติม

ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กองหน้าธรรมชาติก็ตามครับ
ก็ก่อนเข้าแคมป์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บมานะครับ
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีรายชื่อลงเล่นเกมลีกล่าสุดที่ชนะนครราชสีมาเป็นสำรองนะครับ
ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ผ่านความฟิตจริงคงจะอยู่ในสตาร์ทลิสต์ไม่ได้
ล่าสุดครับเช็คเองเนี่ยไม่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมนะคุณเกือกชัย
ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะฟิตทันหรือเปล่าเกมวันที่สิบห้าตุลาคมนี้
วันที่สิบเนี่ยผมว่าคงประคองไปก่อน
ผู้เล่นหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวหลักมากนักนะครับซึ่งต้องให้สุประโชคได้พักหน่อยแล้วก็มีรายงานว่าตัวของเช็คเองเนี่ยจะไม่ถอนตัวจากทีมชุดนี้นะครับ ครับในส่วนของชนะนันท์ป้อมบุตรผากันบ้างนะครับทางอากิระนิชิโนะได้เรียกเข้ามาทดแท
ทางชนะทิพย์สงกระสินที่มีอาการบาดเจ็บนะครับก็อย่างที่เราทราบข่าว
ก็การเรียกชนะนันท์เข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ย
ก่อนที่จะหลุดนะครับในรอบ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ซึ่งในเกมที่เราเจอกับเวียดนามแล้วก็ทางเจอกับอินโดนีเซียที่เราบุกไปเอาชนะ สามต่อศูนย์ นะครับ
ก็หลุดในชุดนั้นนะครับแล้วก็กลับมามีชื่ออีกครั้งในชุดนี้นะครับสำหรับเจ้าถูนะครับ
เรียกทูเข้ามาเนี่ยเหมาะสมกับเกมแบบนี้นะครับ
ส่วนพิธีวัฒนสุจิตธรรมกุลกองกลางนะครับจากเชียงรายน้องเต้นะครับ
ก็ได้รับการชื่นชมจากแฟนบอลไทยนะเพราะว่าเล่นอย่างยอดเยี่ยมทั้งสองเกม

แล้วก็อยากให้แฟนบอลมาเชียร์กันเยอะครับ

ก็ต้องบอกว่ามันน่าสนใจเหมือนกันนะครับ

ทางนิชิโนจะเล่นยังไง

คือเบื้องต้นมันก็มีหลายรูปแบบด้วยกัน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับจากการประเมินเนี่ยนะครับแผนแรกนะครับ
คือทีมงานเราวิเคราะห์มาคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
ต้องให้เครดิตหน่อยเพราะว่าแนวลุกด้านบนเป็นจุดสำคัญที่หลายคนคาดการณ์ว่าจะเล่นแบบไหน
แผนชุดนี้นะครับผมเริ่มก่อนแล้วกันนะครับก็คือให้ชนะนันไปแทนที่ชนะทิพย์
แล้วถ้าเกิดใช้แผนนี้นะครับชนะนันก็จะเป็นหน้าต่ำ
ผสานกับแนวรุกนะครับสองคนที่น่าจะเป็นทางสุภโชคแล้วก็เอกณิต
แล้วก็ตัวเป้าเนี่ยนะครับจะเป็นธีรสินหรือว่าสุภาชัยใจเด็ด

นะครับอีกแผนหนึ่งนะครับคือการเลือกใช้ธีรศิลป์แดงดานะครับ
ลงมายืนเป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับ
เราเคยอาจจะเคยเห็นในแผนนี้กันมาบ้างแล้วนะครับ
โดยมีตัวเป้าก็คือสุประชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตา
แล้วก็ชนะนันป้อมบุภานะครับ
ซึ่งแผนนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองที่
ด้วยประสบการณ์ของธีรสินในการเก็บบอลคลองบอล
ก็อาจจะมาทดแทนในตำแหน่งของชนะทิพย์ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
แบบนี้ก็เป็น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หรือว่า สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ

มาดูแผนการใช้เอกณิตปัญญาบ้าง

ขยับมาเล่นตำแหน่งของชนะทิพย์ไปเลย
เพราะว่าเจ้าตัวก็ชื่นชอบนะครับชนะทิพย์เป็นไอดอลอยู่แล้ว

ถ้าเขามีความมั่นใจแล้วกล้าใช้เขา
ผมเชื่อว่าจะได้อีกหนึ่งคนมาครับมาเป็นอีกหนึ่งช้อยในการที่จะแก้เกมตรงนี้ครับ
ส่วนตัวบนสามคนนะครับที่เห็นเลยมีสุภาชัยธีรสินและสุปโชค
ส่วนตัวเนี่ยผมชอบแผนนี้นะ
ถือว่าดุดันนะมีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้นเลยนะครับ
อีกหนึ่งแผนอันนี้ก็น่าสนใจครับนะครับ
คือการใช้ศิวกรเตียตระกูลนะครับ
ซึ่งศรีวกรเองก็ถนัดด้วยเหมือนกันนะครับในตำแหน่งนี้
แล้วก็ศิวากรเองก็ถือว่ามีประสบการณ์
ก็คือว่าได้สัมผัสลงเล่นในเกมทีมชาติไทย
ยุคของอากิระนิชโนมาแล้วนะครับ
อย่างที่เราเห็นนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแผนนี้
เราเองก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่าช่วงที่เก็บภาพไปสิบห้านาที
มันเป็นช่วงของการอบอุ่นร่างกายเท่านั้นเองนะครับ
แต่ส่วนใหญ่เท่าที่คุณวิรวิทย์ไปสืบมาเนี่ย
มันมีหน้าสองคนอยู่ประมาณสองสามแบบ

เกมนี้ถ้าเล่นในบ้านควรจะมีสามคะแนน
นะครับทีมชาติไทยนะครับมีโปรแกรมสองนัด เกมอุ่นเครื่อง
แข่งขันหนึ่งทุ่มตรงนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด
เข้าสัญญาณตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จากนั้นอันนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
วันที่ สิบห้า ตุลาคมเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่สามนะครับ
ทีมชาติไทยเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที